จับหัวขโมยเขาบอกท่าทางตุ้งติ้งตุ้งติ้งหน่อยนะฮะ
หมู่บ้านเดียวโดนไปสิบสามหลังครับ
นี่ครับผู้ก่อเหตุเข้ามาส่องไฟอยู่มั้งนะเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
กรุงเทพมหานครนี่ตีหนึ่งนะตีหนึ่งเท่าไหร่ในกล้อง
ตีหนึ่งสี่สิบสามนาทีนะครับวันที่หกตุลาคม
เห็นเหตุการณ์หมดเลยคนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างผอม
ปีนเข้าไปในบ้านแล้วไปเดินสำรวจอยู่ก่อน
ไปเดินสำรวจนะครับคนร้ายมีท่าทางตุ้งติ้งคล้ายผู้หญิงนะ
นะครับขโมยของมีค่านะครับเมื่อพอใจก็ปีนออกทางเดิมฮะ
นี่เป็นเบาะแสที่เห็นพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุ
หาเบาะแสจนรู้ตัวคนร้ายแล้วก็นำกำลัง
แล้วก็หมายจับ เข้าจับกลุ่มนายธนัทพรสุขจิตฮะอายุยี่สิบเก้าปีผู้ต้องหา
ได้ที่ไหนได้ที่ลานจอดรถครับลานจอดรถร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ที่ถนนกาญจนาภิเษกแขวงหลักสองเขตบางแคกรุงเทพมหานคร
ในการกระทำความผิดนี่แหละบัตรเครดิตสิบเก้าใบและเอกสารที่เกี่ยวข้อง
นายธนัทพรเนี่ยสารภาพบอกว่าเป็นคนร้ายในกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วก็ก่อเหตุที่หมู่บ้านหรูแห่งเดียวกันนี้เนี่ยสิบสามหลัง
ก่อนเกิดเหตุครับก่อนเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุเดินสำรวจพื้นที่
แล้วจะทำเป็นตุ้งติ้งจะทำเป็นตุ้งติ้งคล้ายผู้หญิงตบตาครับ
คุณผู้ชมคนที่เห็นจากกล้องวงจรปิดนะฮะก็จะเลือกลงมือที่ไหน
ตามหมู่บ้านนะครับส่วนใหญ่จะเลือกขโมยเงินสด
สิ่งของขนาดเล็กเพื่อง่ายต่อการขนย้ายแล้วมันไม่ผิดสังเกตด้วย
การลงมือก่อเหตุทุกครั้งจะเอารถยนต์ไปจอดไกลแล้วจะเดินมา
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับ
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี
แล้วก็หลังจากตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้ได้นะครับ
ผู้เสียหายมาดูของกลางได้นะ ที่อะไรนะสอนอ ธรรมศาลานะครับ
ไปดูของกลางได้โอ้โหนี่แหละครับ
เขาบอกว่าขอบคุณมากที่ตำรวจจับได้นะจะ ได้นอนหลับสักที ค่ะ อืม